ดูความคืบหน้าแผนการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะ
ตอนนี้ก็มีประเด็นออกมาว่าการก่อสร้างเส้นทางแรกเนี่ย

แต่ว่าทางรัฐมนตรีกระทรวงว่าการกระทรวงคมนาคม

แล้วก็ยืนยันกำหนดการด้วยว่าจะเริ่มตอกเสาเข็มมีนานี้แน่นอน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
กล่าวถึงกรณีที่กรรมการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ได้ส่งจดหมายเปิดผนึกไปยังพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ระบุถึงค่าออกแบบก่อสร้างโครงการรถไฟไทยจีน
เส้นทางกรุงเทพนครราชศรีมาว่ามีมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท
และใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการอนุญาตให้ฝ่ายจีนเป็นผู้ดำเนินการออกแบบ
มูลค่าการศึกษาออกแบบรถไฟความเร็วสูงเส้นทางนี้

และวิศวกรจีนก็สามารถออกแบบได้
ด้วยการแบ่งปันข้อมูลระหว่างวิศวกรไทยและจีนร่วมกัน
เพื่อปรับมาตรฐานรถไฟของจีนและไทยให้มีความเหมาะสม
โดยไม่มีการล็อกสเปควัสดุก่อสร้างในโครงการ
เพราะว่ารัฐบาลไทยและจีนได้หารือกันหลายครั้งตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
และได้มีการลงในรายละเอียดการใช้วัสดุผลิตในไทยด้วยค่ะ
คือเรื่องเรื่องโครงการรถไฟไทยจีนนั้นเป็นโครงการระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นความร่วมมือ สองรัฐบาลด้วยกัน
แล้วก็เป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีของ รถไฟความเร็วสูงของจีน
ซึ่งตัวโครงสร้างพื้นฐานกับตัวระบบลาง
แล้วก็ตัวระบบอำนาจสัญญาณมันต้องไปด้วยกันนะครับ

ที่เขาได้มีการพัฒนารถไฟความเร็วสูงในประเทศของเขา

แต่ส่วนเรื่องตัวเลขต่างๆนั้นเป็นข้อมูลที่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นความจริงตรงนั้นครับ
ส่วนเรื่องแผนการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงก็ยืนยันนะคะว่า
เส้นทางแรกกรุงเทพนครราชศรีมา
ยังเป็นกำหนดการเดิมก็คือภายในเดือนมีนาคมปีนี้
โดยแผนงานการก่อสร้างได้แบ่งออกเป็นสี่ช่วง
ประกอบด้วยสถานีกลางดงปางอโศกระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร
ช่วงที่สองเป็นปากช่องถึงคลองขนานจิตระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร
ช่วงที่ สาม แก่งคอยโคราช ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตร
และช่วงที่ สี่ กรุงเทพแก่งคอย ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตร